เอาละค่ะมาดูกันก่อนเลยนะคะสถานการณ์ที่สะบ้าย้อยสงขลามีคนร้ายเนี่ย
อาวุธปืนสงครามยิงถล่มรถกระบะรับซื้อน้ำยางในพื้นที่เลยนะคะ
ก็ส่งผลทำให้พ่อค้ารวมทั้งเสมียนสาวเนี่ยเสียชีวิตไปสองศพ
คนร้ายชิงอาวุธปืน เก้า มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ยังใช้เงินสดได้เงินสดไปด้วย
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่สร้างความไม่สงบในพื้นที่
หรือว่ากลุ่มที่จะสร้างสถานการณ์นะคะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
คนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่รถกระบะสีแดง
เป็นรถรับซื้อน้ำยางเนี่ยแหละค่ะบริเวณสะพานในพื้นที่บ้านพรุจาหมู่เจ็ด
ตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยที่จังหวัดสงขลา สภาพเนี่ยกระจกหน้ารถ
ก็มีรอยกระสุนปืนเป็นรูพรุนเกือบสิบห้ารูนะคะ และเหตุการณ์ครั้งนี้ยังทำให้นายปรีชา
แก้วทองอายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นพ่อค้ารับซื้อน้ำยาง
และนางสาวสาธิยาสายสุวรรณอายุสามสิบสามปีเป็นเสมียนที่นั่งมาในรถกระบะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลสบาย้อย
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทั้งคู่เลยนะคะ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้น
พบว่าคนร้ายได้หยิบเอาอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรของนายปรีชาไปด้วย
รวมทั้งเงินสดยังไม่ทราบจำนวนแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนตกอยู่สิบปลอก คาดว่าปืนที่ใช้ยิงน่าจะเป็นปืน เอ็ม สิบหก นะคะ
ล่าสุดตำรวจในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ปิดล้อมพื้นที่
สกัดกั้นตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไป
รวมทั้งเร่งสอบสวนหาเบาะแสคนร้ายค่ะเบื้องต้นก็คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่
เพื่อจะสร้างสถานการณ์ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เชื่อมโยงและต่อเนื่องกับเหตุ
ยิงรถตำรวจสภห้วยปลิงเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
บริเวณถนนสาย สี่สิบสอง เขตรอยต่อระหว่างนาทวีห้วยปลิง
ครั้งนั้นก็ทำให้มีตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนายค่ะ